ประกาศงดจัดเขาดาวน์คราวนี้แหละ

เอาเราอยู่กรุงเทพแล้วเราจะจัดดีหรือไม่ไปไป

ให้ชาวบ้านหรือให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเจอกันที่หน้างานฮะแต่การจัดงานจะมีงานใหญ่โตเช่นเดิม
พอข้ามปีใหม่เขายิงพลุกันสนั่นหวั่นไหวเจ็ดนาทีรวดนะฮะเห็นไหม
พอกรุงเทพมหานครพอกทมถอยคราวนี้เอกชนเริ่มใจคอไม่ดีกันแล้วนะครับ
ใครเป็นคนสั่งให้กทมถอยอะมีเมื่อวานนี้มีข่าวบอกว่าลุงตู่นั่นแหละเป็นคนสั่ง
เมื่อวานก็เลยต้องมีการออกมาแถลงยืนยันอีกทีว่าสิ่งที่มีการแชร์ไปน่ะมันข่าวเก่า
ลุงตู่ไม่เกี่ยวข้องเลยกระทรวงสาธารณสุขออกมายืนยันนะครับ
แต่ขึ้นอยู่กับว่าจังหวัดนั้นจะพิจารณายังไง
และตอนนี้กรุงเทพมหานครไม่ได้มีการยกเลิกนะครับ
แต่ทางกรุงเทพมหานครตัวหน่วยงานเองเนี่ยที่เป็นเจ้าภาพจะขอยกเลิก
แต่ภาคเอกชนและงานในกรุงเทพมหานครยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
ไปมาเรื่องของโควิดใช่ไหมที่เราจะกลัวกันก็ต้องกลัว
จะไม่กลัวได้ไงโควิดสะกิดทุกหย่อมย่าฮะ
ล่าสุดอธิบดีกรมสรรพสามิตดรเอกเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาส
นี่เหรอ ติดโควิด อธิบดีกรมสรรพากรติดโควิด
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและติดโควิดยังไม่รู้เลยว่า
ท่านติดโควิดสายพันธุ์อะไรรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ต้องขอแสดงความเป็นห่วงไว้เพราะท่านอธิบดีกรมสรรพสาขออภัยกรมสรรพากร
อธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยท่านไปร่วมงานกับรัฐมนตรีคลัง
อาคมเติมพิทยาภัยศิษย์แล้วไปร่วมงานกับปลัดกระทรวงการคลัง
เพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงการคลังร่วมงานและไปร่วมงาน
กับทางอธิบดีกรมสรรพากรทั้งสิ้นดูแล้วจะมีความเสี่ยงไม่แพ้กันครับ
ส่วนโควิดโอมิครอนเป็นยังไงบ้างโควิดโอมิครอนตอนนี้
ยอดคนติดในบ้านเราประเทศไทยทะลุเกินสองร้อยไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้เป็นตัวเลขของ สองร้อยห้า รายกระจายในหลายพิกัดทั่วประเทศนะครับ

ขยับไปที่ตัวเลขโควิดฮะตัวเลขโควิดติด สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ราย
ตายสามสิบคนนี่คือตัวเลขล่าสุดของเช้าวันนี้ฮะ
ส่วนตัวเลขการฉีดวัคซีนเป็นตัวเลขของเมื่อวาน ยี่สิบสี่ ธันวาคม
ฉีดไป ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย กับอีกสามโดสเข็มหนึ่ง สอง
ภาพรวมบ้านเราประเทศไทยขยับไป หนึ่งร้อยสองแล้ว หนึ่งร้อยสองล้าน

เหลืออีกเจ็ดวันฮะตามเป้าหมายลุงตู่ทะลุไปเรียบร้อยแล้ว

แต่อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี
มีบรรยากาศมาฝากและทิ้งท้ายกันไว้

เปิดเสียงดังฟังกันด้วย

จะมาเต้นอากับกิริยาเนี่ยมันไม่ได้

ดังนั้นการเต้นมันจะคนละเส้นทาง
กับน้องที่มาโยกจิ๊กจักจิ๊กจักโทษระดับพี่เต้เนี่ย
ต้องเป็นการเต้นดึงดาวเท่านั้นเฮ้ยเดี๋ยวงานนี้งานอะไร
เป็นงานเฮฮาสสมงคลกิจสุขสินทรานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยเป็นงานเฮฮาปาร์ตี้คริสต์มาสฮะ
จัดกันภายในพักไทยศรีวิรัยและมีการเปิดตัวไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ก็คือคนจะลงชิงเก้าอี้สอสอร่วมกับอีกหลายพักการเมืองนะครับ
ไปมามีดราม่าจะเกิดหรือไม่เกิดก็ไม่รู้
มีคนมาทักทายพี่เต้เฮ้ยเฮ้ยกับพี่เต้เหรอเฮ้ยดิวะ
จะไม่เฮ้ยได้ไงพี่ไม่กลัวเหรอเขาก็ห้ามกันรวมตัวกันมา
คนจำนวนมากอยู่นะพี่เต้ไปเต้นยึกยักยึกยักอย่างนี้
คนก็เลยกลัวว่าพี่แล้วพี่โพสต์เองไม่กลัวมันจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่เหรอ
เต้ก็เลยยืนยันว่างานนี้มีการตรวจคนเข้าคนออก
สำหรับคลิปล่าสุดเป็นปาร์ตี้คริสต์มัสของพี่เต้มงคลกิจครับ